นี้เนี่ยเป็นเด็กชายสี่เดือนคือแม่เขาเนี่ยอายุยังน้อยอยู่เลยสิบเจ็ดปี
แม่ก็กลับมาที่บ้านก็เหนื่อยอะค่ะเพลียแล้วก็นอนหลับตอนระหว่างนอนหลับเนี่ยเอาลูกนอนอยู่ข้างๆนะก็กอดลูกแล้วก็เผลอหลับไป
ตื่นมาอีกทีนึงลูกชายตัวแข็งนอนแน่นิ่งแล้วเสียชีวิตไปแล้วอะค่ะเนี่ยแล้วแม่เองเนี่ยเขาก็เสียใจร้องไห้โฮแบบนี้เนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบ้านพักชั้นเดียวที่พื้นที่ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะ
เสียงกรี๊ดที่คุณผู้ชมได้ยินเนี่ยเป็นเสียงกรี๊ดของแม่วัยสิบเจ็ดปีรับไม่ได้นะว่าลูกเนี่ยเสียไปแล้วคือร้องไห้ฟูมฟายแล้วก็กอดร่างลูกชายวัยสี่เดือนเอาไว้แน่นเลยนะคะ
พบว่าเด็กเนี่ยเนื้อตัวเขียวไม่มีร่องรอยบาดแผลของการถูกทำร้าย
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็คาดว่าเด็กน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมงนะคะ
ทีนี้พอเราเห็นแม่อยู่ในสภาพแบบนี้
ก็ต้องปลอบประโลมให้แม่มีสติ

แม่เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อบ่ายวานนี้ค่ะ

ตัวคุณแม่วัยสิบเจ็ดปีก็เผลอหลับไป
มาอีกทีนึงเอ้าทำไมลูกชายนอนคว่ำหน้า

แม่ก็พยายามจับตัวดูลูกเอ้ยลูกเอ้ย
ปรากฏว่าตัวลูกแข็งแล้วก็เย็น

รีบขอความช่วยเหลือจากทีมอาสากู้ภัย
แต่ไม่ทันแล้วนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้ตำรวจค่ะสันนิษฐานว่าช่วงที่แม่นอนหลับ

แล้วก็อาจจะเผลอไปกอดลูกชาย
ไปทับเด็กเด็กขาดอากาศหายใจ

ก็เรื่องแบบนี้นะคะคุณผู้ชม

คนซ้ายนี่เป็นคุณแม่ของน้องที่เสียชีวิต

ก็เป็นคุณแม่กับคุณยายของน้อง